มาดูเรื่องของเพื่อนบ้านกันหน่อยนะคะบาดหมางกันเรื่องเพื่อนบ้านเนี่ย
ตั้งวงดื่มเหล้าพอดื่มเหล้าแล้วก็อยากจะฟังเพลงให้มันได้
อารมณ์ก็ต้องเปิดเสียงดังคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเขาบอก
หูจะเที่ยงคืนแล้วนอนไม่หลับเด้อเขาก็เลยเดินไปเตือนเท่านั้นแหละค่ะ
ถูกรุมเลยได้รับบาดเจ็บ ภรรยาคนที่ถูกรุมเขาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะดูกันค่ะ
ไผ่ไผ่อย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่าไปไผ่อย่าไป ไผ่ของมาเยอะเห็นไหมนะ เนาะ
เออมาเยอะ แน่จริงตัวตัวกูดีกว่า เอา อย่าไปอย่าไป ไม่ไม่
อย่าไป อย่าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุมค่ะเดี๋ยวลุมอย่าไปเลยค่ะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปนะเห็นไหมใช่อย่าไปไทย

อย่าตีอย่าตีอย่าตีเห็นไหมบอกแล้วว่า
ลุงอย่าอย่าโอ๊ยอย่าพี่อย่าพี่อย่าอย่าเลยอย่าพอแล้วพอพออย่าอย่าค่ะอย่าพอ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
แฟนของผู้ที่ถูกรุมเนี่ยนะคะเขาถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นเหตุการณ์เลยนะ
เขาก็พยายามบอกแฟนเขานะอย่าออกไปอย่าออกไปเดี๋ยวถูกรุมเนี่ยนะคะ
แฟนเขาก็ตะโกนกลับไปตัวต่อตัวไหมล่ะแต่ว่าสุดท้ายค่ะ
กลุ่มผู้ชายที่มากันอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะคะประมาณห้าหกคนค่ะ
พังประตูเข้ามาเลยแล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายนายพงพรอายุสามสิบสามปี
ถึงในบ้านค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดึกแล้วนะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเอาคลิปคลิปนี้และรอยบาดเจ็บตามร่างกาย
รู้ข่าวนี้แล้วไปที่บ้านของผู้เสียหายเลย
ก็คือนายพงพรนะคะบ้านปิดเงียบเลยค่ะไม่มีใครอยู่
แต่ตามคลิปจะเห็นว่าช่วงหนึ่งผู้ชายคนที่มารุม
กลุ่มผู้ชายที่มารุมเขาพังประตูรั้วเข้ามา
ตอนที่ไปถึงบ้านรั้วก็ยังพังแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะ
ตามหาไม่มีคนอยู่ในบ้านก็เลยโทรศัพท์หาแล้วกันนะคะ
โทรศัพท์หาผู้บาดเจ็บนี่แหละเขาก็ให้สัมภาษณ์
บอกว่าวันเกิดเหตุเดินไปเตือนเพื่อนบ้าน
เห็นกำลังนั่งตั้งวงกินเหล้าอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
เขาออกไปเตือนบอกว่าลดเสียงเพลงหน่อยได้ไหม
เพราะว่าตอนนั้นมันเกือบเที่ยงคืนแล้วคนเขาจะหลับจะนอนกันเนี่ยนะคะ
จากนั้นเกิดมีปากเสียงกันก่อนเขาก็เลยเอ๊ะยังไงดีอะ
เดินกลับบ้านดีกว่าแต่กลุ่มผู้ชายกลุ่มเนี้ย
ถึงหกคนเดินตามเข้ามาแล้วมารุมทำร้ายเขาถึงในบ้านเลยค่ะ

มีปากเสียงกันก่อนครับผมก็มีปากเสียงอ่าผมเห็น
ถ้าว่าไม่ดีแล้วเหมือนเรื่องมันจะลุกลามใหญ่โตแล้วผมก็เลย
กลับมาบ้านดีกว่าเพื่อไม่อยากมีปัญหา
จะยืนตะโกนด่าทอผมอยู่หน้าบ้าน
ไปติดตามคดีนะคะไปพูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอก

รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ออกหมายเรียกไปแล้วแหละจะ
กะจะให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะ
ไม่มาค่ะตอนนี้เตรียมค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ
กลายเป็นหมายจับนะคะเดี๋ยวจะออกหมายจับ
ดำเนินคดีต่อไปเบื้องต้นข้อหาก็คือ

จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ